ท่านผู้ชมครับที่ศรีสะเกดเนี่ยชาวบ้านเขาลือเรื่องอาถรรพ์นะฮะ
เพราะว่าพระพุทธรูปเนี่ยไปล้มทับคนงานเสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ

ตอนที่กำลังเตรียมจัดงานพระทานเพลิงศพหลวงปู่เกลี้ยง
เกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดศรีสเกต
ล้มลงมาแบบนี้เลยเหรอคะ นี่ฮะเพราะว่าองค์ใหญ่นะครับ วัดบ้านโนนแกดนะครับ อยู่ที่ตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
นี่จะเห็นว่ามีรถบรรทุกหกล้อแบบเปิดข้างได้ครับที่บรรทุกพระพุทธรูปมา เห็นพระพุทธรูปนะฮะที่ล้มคว่ำอยู่ด้านล่างนะครับ
เป็นพระพุทธรูปขนาดหน้าตักกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ
น้ำหนักเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลกรัม นี่นะฮะ โอ้โห
คว่ำลงมาแล้วก็ทับนายสรรยูกัญญามัยอายุสี่สิบปีเสียชีวิตคา
ที่คนงานอีกคนนึงก็คือนายอดีศักดิ์ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าคนเจ็บคนตาย
ก่อนเกิดเหตุกำลังเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปจากแท่นที่ตั้งเดิม
ห่างจากที่เกิดเหตุยี่สิบเมตรเพื่อเตรียมปรับสถานที่
ในการประกอบพิธีพระทานเพลิงศพหลวงปู่เกลี้ยง เตชธโม
เกจิอาจารย์ชื่อดังที่ท่านละสังขารไปเมื่อวันอาทิตย์ที่
มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วงเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปคาดว่า
ตอนนั้นคนงานน่าจะอยู่กันไม่เยอะนะฮะอยู่กันแค่สองคน
ยกพระพุทธรูปกันแค่สองคน
ซึ่งน้ำหนักเนี่ยสองร้อยกว่ากิโลกรัมนะฮะก็น่าจะพลาดแล้วครับ
แล้วก็นี่ฮะพระพุทธรูปก็เลยหลุดแล้วก็ล้มทับทั้งคู่นะฮะ
จนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนมันมีเหตุการณ์คนงาน
ตกจากนั่งร้านที่วัดเสียชีวิตมาทีหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ครั้งที่สองนะครับ
มีคนงานเสียชีวิตในวัดแห่งนี้ เชื่อว่าน่าจะเกิดจากอาถรรพ์หรือเปล่า
หรือว่าอาจจะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางไม่ครบถ้วนหรือเปล่าตอนที่เข้ามาทำงานในพื้นที่
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะตรงนี้
ตอนนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานจังหวัดศรีสะเกดนะครับก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ศพของนายสลันยูที่เสียชีวิตตอนนี้ก็ส่งไปนิติเวศ
เพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะฮะส่วนอีกคนนึงตอนนี้ยังเจ็บสาหัสอยู่นะครับ